ข่าวนี้สงสารเหลือเกินสงสารผู้หญิงคนนี้จับใจเหลือเกิน
สามีเขาเนี่ยหลอนคลั่งระแวงว่าเขาจะมีชู้
น้ำเดือดเอาน้ำร้อนลาดตัว
ถูกต้องยังไม่พอนะ เอาขวดเบียร์เนี่ยไปยัดที่อวัยวะเพศ ยังไม่พอนะตบตีแล้วเอาขวดเบียร์ขวดเดียวกันมาตีหัวอีก ค่ะ อืม

กู้ภัยต้องซิ่งรถเลยรีบบึงไปช่วยผู้หญิงคนนี้

คือที่ผู้หญิงกระโดดหนีมาผู้หญิงบอกว่าฉันยอมตายดีกว่าตกนรก
ต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้ ถ้าอยู่ต่อไปตายแน่ไปเจออะไรขนาดนั้น
อันนี้ภาพตอนไปถึงแล้วสภาพเธอสะบักสะบอมผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ยคุณผู้ชม ค่ะ
โดนมาเยอะนะฮะเหตุการณ์คือสักห้าโมงเย็นเมื่อวาน
ในย่านบางพลีที่ขาน้ำร้อนลวกนะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้ถูกสามีเอาน้ำร้อนสาดบาดเจ็บเลย
มาขอความช่วยเหลือคืออย่างที่บอกว่ากระโดดออกมาจากห้องเช่า
ชั้นสี่นะให้ชาวบ้านช่วยนะฮะอันนี้คือซอยบางปลายี่สิบสองที่บางปลาบางพลีสมุทรปราการ
อายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วเป็นชาวอุบลนั่งร้องไห้ร้องห่มอยู่ท้ายกระบะเนื้อตัวนี่เปียกไปหมดด้วยน้ำร้อน
แล้วก็เปื้อนโคนเพราะเธอก็กระโดดลงมามีบาดแผลถูกน้ำร้อนลวกเต็มไปหมดครับ
แล้วคนทำคือใครก็สามีเขานั่นแหละฮะชื่อว่านายภัยศาล แต่งงานกันปีกว่า
ก็ถามเธอว่าสาเหตุที่มันเกิดแบบนี้เพราะอะไรผัวเมายา
ผัวเมายาคลั่งหลอนเกรงว่าเธอจะมีผู้ชายคนอื่นฟังเสียงเธอหน่อยครับ
เขาน้ำร้อนอะไรลวกอะ น้ำร้อนต้มจากเตานี่แหละพี่เดือดเดือด
ข้างในก็ใช่ ทำไมเขาถึง
เขาติดยาเสพติดพี่เขาหลอนเขาหาว่าหนูไปเล่นชู้ อ๋อ แล้วน้ำร้อนจาก
ไหนอะ น้ำร้อนจากเตาแก๊สเลยพี่เขาต้มจากเตาแก๊สเลย ใช่ เขาตั้งใจต้ม

รู้แต่เขาบอกถ้าไปเขาจะเอามีดแทงหนู
ก๊อฟทำไมเขาใจร้ายใจดำได้ขนาดนี้
อะไรจะเป็นอะไรขนาดนั้นแต่

สงสาร เออคุ้มครั่งคุณผู้ชม
เธอเล่าต่อคบกันกับสามี
คือตอนเป็นแฟนกันคบกันเก้าวัน

ตอนนั้นแม่ห้ามแล้วนะว่าดูใจกันก่อนมันเร็วไป
วันจะไปแต่งงแต่งงานอะไรแต่เธอก็ตอนนั้นก็ด้วยความชอบ
เขาเนอะก็เลยเอายืนยันแต่งงานกับเขาไปแต่งอยู่กินกัน
ปีกว่ามารู้ทีหลังอ้าวผัวติดยาบ้าเคยพยายามขอเลิก
แล้วแต่พอขอเลิกปุ๊บโดนขู่ฆ่า ก่อนหน้านั้นอะ ค่ะ
คุณผู้ชมเคยถูกผัวเนี่ยเอาไฟที่มันเป็นไฟช็อตปลาอืม
ช็อตตัวเธออะ แล้วเกือบตายมาแล้วอะ คือเธอเหมือนเป็น
กระสอบให้เขาซ้อมมาตลอดเลย จะหนีออกมาก็โดนขู่ฆ่า
อะไรแบบเนี้ยล่าสุดเหตุการณ์ล่าสุดที่เจอเนี่ยคือ
ระแวงว่าเธอจะมีชู้จับขังไว้ในห้องต้มน้ำร้อนตั้ง
หม้อในเตาเลยนะเอาน้ำร้อนลาดใส่ตัวเธอซึ่งระหว่างที่
รอน้ำมันเดือดเนี่ยตัวสามีเนี่ยทำร้ายเธอก่อนหน้านี้
นะเอาขวดเบียร์ยัดใส่อวัยวะเพศ ตบซ้ำตบซ้ำแบบนั้น
หลังจากนั้นเอาขวดเบียร์ขวดเดียวกันมาตีหัวจนแตกพอ
น้ำร้อนได้ที่ไปคว้าหม้อน้ำร้อนลาดใส่ตัวเธอหัวจะ
หลดเท้าอะอะไรมันจะโหดขนาดนั้นอะพอทำเสร็จปุ๊บตัว
สามีออกไปแล้วขังเธอไว้ในห้องทำให้เธอตัดสินใจต้อง
หนีตายกระโดดลงมาจากห้องชั้นสี่นั่นแหละเพื่อมาขอให้
ชาวบ้านช่วยสุดท้ายกระโดดลงมาลงมาในป่าก็เลยเปื้อน
โคนจากนั้นว่ายน้ำข้ามครองมาขอให้ชาวบ้านที่เป็นสถาน
ตรวจรถเนี่ยตรงนี้เป็นอู่ซ่อมรถเนี่ยช่วยเธอบอก
ว่าถ้าหนูไม่ตัดสินใจกระโดดลงมาหนูตายคาห้องแน่
อย่างที่น้ำแข็งบอกแหละว่ายอมตายยอมตายดีกว่า
กับผู้ชายแบบนี้อย่างกับตกนรกทั้งเป็น คราวนี้ไม่ทน
แล้วเลิกแน่เพราะว่าแจ้งความเอาผิดผัวแน่
เพราะว่าทำอย่างนี้ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ไปตายเป็น
เหมือนที่เชอรี่บอกเป็นกระสอบทรายให้เขาซ้อมอะ โอ้โหโหด ใช่
แล้วก็หวังว่าตำรวจจะตามจับสามีเข้ามาดำเนินการ
ตามกฎหมายให้ได้นะสงสารเนี่ยเนื้อตัวแบบไม่เหลือ
คนบางคนก็ควรได้รับโอกาสแต่ว่าคุณเองก็ต้องให้
โอกาสตัวเองได้มีชีวิตดีชีวิตใหม่ที่คุณสามารถเลือก
เองได้ด้วย ออกมาเถอะค่ะ ดีแล้วที่ออกมาได้ นะ นี่ข่าวนี้